คุณผู้ชมครับเรามาติดตามชีวิตของหลัง
หรือว่าศักดิ์สิทธิ์ศรีสุนทร
ดังขึ้นมาจากกรณีที่เขาไปจับใบดำใบแดง
ในการเกณฑ์ทหารและเขาได้ใบแดง

ในหน่วยที่รับสมัครเกณฑหารเนี่ยนะ

บอกว่าผู้ชายคนนี้ผู้ชายสวมเสื้อขาวคนนี้
ร้องไห้ไม่หยุดเลยหลังจากที่จับได้ใบแดง
คือเจ้าหน้าที่ทหารต้องไปฮิ้วปีกเลยแหละใช่ฮะ
พอมาเซ็นเอกสารก็ยังคงร้องไห้อยู่นะคะ

ตอนแรกก็เป็นเรื่องขำตอนหลัง
ทหารที่เขาถ่ายคลิปไว้ได้เขาบอกไม่ขำแล้ว
เพราะว่าหลังเนี่ยเขาบอกเขาเป็นห่วงยายนะฮะ
ใครจะดูแลยายถ้าเขาเข้ามาเป็นทหาร
กลายเป็นเรื่องราวที่ในโลกโซเชียลเขาก็แชร์กัน
แล้วก็สื่อก็ตามชีวิตหลังเหมือนกัน
ตอนนี้มันอาจจะมีเสียงสะท้อนกลับไปว่า

หรือว่าหลังอยากได้เงินบริจาคหรือเปล่า
มันเป็นเสียงสะท้อนมาบอกว่าคนอื่นที่เขาไปเกณฑ์ทหาร
เขาก็ต้องดูแลลูกดูแลเมียเหมือนกัน

ใช่ฮะแต่เราก็ยังตามติดชีวิตหลังอยู่

คือตอนที่จัดรายการรถประทุกข์เสร็จเนี่ยก็อ่านข่าวหลังอยู่นะ
ออกไปข้างหน้าหน้าสตูเจอหลังกับคุณยาย

สัมผัสได้เลยว่าเขาเป็นเด็กที่จิตใจดีจริงคุณผู้ชม
แล้วก็ได้รับการปลูกฝังมาอย่างดี
น้องไม่ได้ว่าพ่อแม่ไม่ได้โกรธพ่อแม่เลยนะ
แม้จะไม่ได้โตมากับพ่อแม่แล้วก็บอกอยากให้พ่อแม่กลับมาหาคุณยายด้วย

เรื่องของพ่อแม่ของหลังนี่แหละนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังติดตามชีวิตของหลังอยู่นะครับ
เดินทางไปพบกับนายศักดิ์ฤทธิ์ศรีสุนทรหรือว่าหลัง
ที่บ้านพักในซอยเทิดไทยห้าสิบเก้าเขตภาษีเจริญ
ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ก่อนที่ช่วงเย็นเขาจะมาในรายการของไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ซึ่งเป็นบ้านไม้เก่าปลูกขึ้นเองอายุกว่า สี่สิบ ปีบนที่ดินเช่า
หลังบอกว่ารู้สึกเครียดและกังวลกับกระแสข่าวต่างที่เกิดขึ้น

เพราะว่ากระแสเขาบอกว่าหลังจากคลิปออกมาคนดูเป็นล้านล้านเขาเอง

ครับแล้วมันก็นี่แหละมีเสียงสะท้อนออกมาอย่างที่เราบอกไปนะฮะ
หลังอยากดังหรือเปล่าอยากมีเงินบริจาคเข้ามาหรือเปล่า
หลังบอกว่าจริงไม่อยากเลยตอนนี้หลังนอนไม่ค่อยหลับฮะ
ก็ยังต้องไปทำงานตามปกติต้องใช้ชีวิตตามปกติ
เป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแม้ว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้น
จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตบ้างนะฮะ
แต่หลังมองว่าอาจจะทำให้เขาได้มีโอกาสพบแม่
เพราะข่าวของเขาออกไปเรื่องราวชีวิตของเขาออกไป
เขาก็อยากจะเจอกับแม่อยากจะเจอกับพ่อที่จากเขาไปนาน
ตั้งแต่ที่หลังอายุสามเดือนเท่านั้นเอง
ฟังเสียงของหลังนะฮะ
ปีไม่ได้เจอแม่ตั้งแต่สองขวบ
ก็ถ้ามันเป็นผลดีไหนก็มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ขอให้ได้เจอกับพ่อกับแม่
ผมได้อยู่คบกันสักทีครับผมรอมานานแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเราไม่ไม่รู้สึกแบบน้อยใจหรือว่าเฮ้ย เขาแบบไม่ได้ดูแลเราตั้งแต่แรกนี่

คิดน้อยใจครับก็คือว่ายายเลี้ยงมาผมก็ดูแลยายแทนแม่อยู่แล้วนี่
ไม่ได้เลี้ยงผมแต่ผมเลี้ยงเขามันก็ไม่ไปไหนหรอกครับ
กลับมาผมก็คิดว่าเป็นแม่เพราะแม่ให้ร่างกายผมมาดูเขาไง
ผมไม่โกรธนะผมผมไม่คิดจะโกรธไม่ว่าแม่จะมายังไงหรือเป็นยังไง
ผมก็ไม่เคยคิดจะโกรธแกว่ายังไงก็แม่เราครับ

พ่อก็พ่อเราเหมือนกันครับถึงแม้เขาจะทิ้งเราไปก่อนนะ
ไม่เคยมาดูไม่เคยมาอะไรแต่ผมก็ไม่ซีเรียส
ถ้าพ่อกับแม่ฟังอยู่หรือดูอยู่ อยากจะพูดอะไรกับเขา
บอกว่าถ้าพ่อกับแม่ดูอยู่ก็แม่กลับมาดูยายเถอะยายแก่แล้ว
อายุมากแล้วไม่ต้องมีทรัพย์สินเงินทองอะไรมาหรอก
กลับมาหาแกเถอะแกเป็นห่วงยังไงแกก็เป็นแม่
แล้วเดี๋ยวเขาจะอยู่ได้อีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ใช่ไหม
เราก็ดูแลเต็มที่แล้ว ขอให้พ่อกับแม่กลับมาดูอย่างน้อย
สักครั้งหนึ่งก็ยังดีเห็นกับผมสักครั้งก็ยังดี

นี่แหละครับสาเหตุที่น้องหลังเขาอยากให้แม่กับพ่อกลับมา
ไม่ได้อยากให้กลับมาคือก็อยากนะอยากให้กลับมาดูแลเขาด้วย
แต่สิ่งที่สำคัญคืออยากให้กลับมาดูแลยาย
เพราะว่าถ้าตัวหลังเองต้องเข้าไปเป็นทหารจริง
ยายจะอยู่กับใครแม้จะมีป้าอยู่ก็ตาม
แต่ยายคงคิดถึงแม่ของหลังก็คือลูกของคุณยาย
ลูกของคุณยายเอง นะครับ
หลังเขาเลยอยากให้แม่กลับมาดูแลยายหน่อย
ทีมข่าวของเราไปอยู่กับหลังตั้งแต่เช้าแล้วก็ถาม
น้องรังจะไปทำงานหรือยัง

คืออยากรู้ไงว่าใช้ชีวิตเป็นยังไง
หลังบอกพี่ไปได้นะพี่จะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผม
หรือพี่จะไปรถของพี่เองครับพี่ไทยรัฐ
บอกอย่างนี้เอางี้น้องทำตามปกติเลย
เดี๋ยวพี่เก็บภาพกันเองว่าหลังไปทำงานใช้ชีวิตยังไง
หลังก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
ที่บริษัทขายอุปกรณ์ไฟฟ้าย่านคลองศาล

นางสาวเพชราพรมุ่งจันทร์

บอกว่าเด็กคนนี้มีความนอบน้อม
อัธยาศัยดีก็คือเป็นเด็กดีนั่นแหละ

แม้ว่าจะไม่เคยสนิท

หลังทำงานมาสี่วันแล้วเป็นยังไงบ้าง

ซึ่งทางเจ้านายเขาให้เงินเดือนผมเดือนละหมื่น

จันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์ผมได้หยุด

คือวันหนึ่งแทบจะไม่ต้องเสียเงิน แล้วถ้าเกิดว่าน้องเขาได้ค่าจ้างมาสมมติ
นี่เลยนะ พี่ผมจะแบ่งเงินร้อยหนึ่งให้ใช้ได้อย่างน้อย สาม วัน อืม ใช่ เออ โอ้โห วันละ สามสิบบาท อืม ประหยัด มัธยัสถ์ ขยัน อดออม นี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะเลยหลังเป็นเด็กดีขอให้รักษาความดีเอาไว้นะ ลูกๆจะเจริญยิ่ง ค่ะ ค่ะ

ของคุณป้าของน้องหลังกันบ้างคุณป้าสมทวิน

คุณป้าก็บอกว่า
ครอบครัวไม่ได้อยากจะสร้างกระแสเพื่อให้คนมาช่วยเหลือ
กลัวเหมือนกันว่าคนในสังคมจะเข้าใจผิด
เพราะครอบครัวจริงแล้วก็ยินดีที่หลังเนี่ย

แม้ว่าหลังจะห่วงคุณยายมากก็ตามนะครับ
ส่วนเงินบริจาคผ่านบัญชีของคุณยายเนี่ย
ตรวจสอบเมื่อวานี้ก็มียอดเงินเข้ามาเรื่อย
ทางครอบครัวบอกว่าขอขอบคุณมาก

เพราะว่าทางครอบครัวเองก็ยังมีกำลังในการทำมาหากินเอง

แล้วก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าเลขบัญชีนี้กระจายออกไปได้ยังไง
แต่ว่าไม่ต้องบริจาคเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าสิ่งที่ตัวเองหาได้ที่ครอบครัวหาได้จะไม่มากพอ
แต่ว่าก็ยังดูแลเลี้ยงดูคุณยายได้ไม่มีหนี้มีสิน
ขออยู่อย่างพอเพียงไม่รบกวนใคร
เพราะคุณป้าบอกว่ายังมีอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่านี้

แต่ส่วนเงินที่บริจาคมาแล้วที่ให้มาแล้ว
ก็จะเก็บไว้เป็นทุนให้กับหลังได้เรียนต่อจนจบปริญญาตรี
แล้วก็จะเป็นทุนให้คุณยายด้วยนะในการที่จะดูแลสุขภาพ
เพราะทุกวันนี้คุณยายยังต้องไปซื้อดอกไม้มาร้อยพวงมาลัยไปนั่งขายหน้าเซเว่นอยู่เลย

ที่สำคัญนะครับคุณป้าบอกว่าหลังอยากเจอพ่อกับแม่
แยกทางกันแล้วก็ปล่อยให้หลังอยู่กับยายมาตั้งแต่ยังเล็กอยู่
หลังยังคงคิดถึงสำนึกบุญคุณของพ่อและแม่อยู่เสมอ
อันนี้คุณป้าเขาเปิดใจมานะครับ
ขณะที่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้หลังเข้ามานะคุณนะ

มาที่ไหนฮะรายการของเราฮะนี่ฮะรายการอะไรฮะ
ถามตรงค่ะมาคุยกับคุณจอมขวัญ
คือจริงมารอก่อนเข้ารายการนานหลายชั่วโมงเลยคุณยายก็หนาว
คุณยายหนาวใช่ไหมไม่ได้เจอแอร์
ค่ะพอมาเจอแบบนี้ก็ห่มผ้าแล้วก็ค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟัง
แต่มาเจอคุณจอมขวัญคุณยายหนาวกว่าไหมไม่หนาวนะ

เมื่อวานเป็นนางฟ้าถามคุณยายและถามน้องหลังแบบ
เบาหน่อยซอบหน่อยเรื่องราวชีวิตคุณยายกับน้องหลังเป็นยังไง
เล่าให้ฟังหน่อยคุณยายก็เล่าให้ฟังฟังเรื่องราวกันหน่อยครับ
วันนี้มานั่งอยู่อย่างนี้ สมมุติพ่อกับแม่ดูรายการพี่อยู่ดูไทยรัฐทีวี ครับ
คงดูล่ะค่ะแต่ว่าเขาคงไม่มา
ขอพูดอีกทีนึงเขามาไม่มาไม่รู้ล่ะอยากบอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็บอกว่าถ้าแม่ดูอยู่จริงกับพ่อนะนามสกุลไม่เปลี่ยน
แม่นามสกุลไม่เปลี่ยน มาหายายเถอะเขารออยู่เนี่ย
ยังไงเขาก็รออยู่เขาพูดถึงทุกวัน
มาหาเขาสักครั้งก็ยังดีผมไม่ได้อยากเอาอะไรหรอก
ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรแต่คือ
ถ้าแม่ไม่ดูแลผมไม่รักผมพ่อไม่รักผมหรืออะไรผม
ผมไม่ว่ายายเนี่ยเลี้ยงผมมายายเลี้ยงแม่มา
กลับมาดูเขาสักครั้งอย่าทิ้งเขาไปเลยเขาแก่แล้ว
ผมก็จะไปแล้วถ้ากลับมาดูแทนผมได้ก็จะดี
ผมขอแค่นี้ครับแม่พ่อถ้าได้ยินผมอยู่นะ

ใช่ค่ะคือรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้จริงว่า
หลังได้รับการอบรมเลี้ยงดูแล้วก็ปลูกฝังมาอย่างดี
แม้ว่าน้องอาจจะไม่ได้รับความอบอุ่นแบบเต็มจากคุณพ่อคุณแม่

แล้วก็คุณยายเนี่ยคือคุณยายเป็นคนที่คือหน้าตาคุณยายน่าสงสารนะ
ชีวิตของคุณยายก็น่าสงสารนะเวลาคุณยายแกพูดทีไรเนอะ
น้ำตาคลอทุกทีเลยนะครับแล้วก็
แต่เราก็เห็นความเข้มแข็งของครอบครัวนี้มาตลอดเหมือนกัน

เรื่องของการดูแลช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
ก็เข้าเยี่ยมบ้านของน้องหลัง
สอบถามชีวิตความเป็นอยู่กับคุณยายคุณป้า
เพื่อที่จะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือได้ตรงจุด
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่จากบ้านบางแคร์กรมผู้สูงอายุ
จะพิจารณาช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านในงบ สองหมื่น บาท
ด้านบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพจะจัดทำเรื่องของงบ
เงินสงเคราะห์เด็กครอบครัวที่มีรายได้น้อยให้กับครอบครัวของหลังด้วยนะครับ
เมื่อวานเห็นคุณอารยาบอกว่าจะไปขอถ่ายรูปกับคุณยาย
ใช่คุณยายคุณยายยิ้มหวานหน่อยแล้วก็จะเซลฟี่
ยายหันมาบอกว่ายายไม่มีฟันแล้ว น่ารักมากเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือคนที่จะช่วยเหลือหลังแล้วก็คุณยายก็ยังมีอยู่เยอะจริงนะ
อย่างคุณบุ๋มปนัดดาเขาก็ออกมาแล้วก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยคือเตรียมเงินสำรองเอาไว้ละหนึ่ง หมื่นครับ
เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยถ้าเกิดว่าเดือนพฤศจิกาผลัดสองใช่ไหมที่หลังจะต้องไปเข้ากรม
ทีนี้ณตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ได้เงินทันทีไง
แล้วพอหลังไม่อยู่คุณยายจะเอาเงินจากที่ไหนก็เลยเตรียมสำรองเอาไว้ก่อน
แล้วที่แรกคุณบุ๋มปนัดดาบอกด้วยนะ บอกว่าเนี่ยจะช่วยเหลือเรื่องของร้านขายหมูปิ้งให้กับคุณยาย
ยายบอกว่าคุณยายไม่ไหวคืออาจจะเกินกำลังไปยายขอร้อยมาลัยเหมือนเดิมดีกว่า
แล้วถ้าเกิดว่าระหว่างที่หลังไปฝึกเนี่ยคุณยายถ้าต้องไปโรงพยาบาล
คุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าเดี๋ยวเตรียมเรื่องรถพยาบาลรับ ส่งคุณยายให้ไม่ต้องห่วง ครับเออ
เรื่องของหลังเนี่ยดังขึ้นมามันก็เป็นเสียงสะท้อนนะของชีวิตหนึ่งที่ต้องเข้าไปเกณฑ์ทหารนะครับ
ซึ่งจริงยังมีอีกหลายชีวิตที่มีลักษณะแบบนี้แหละต้องจากครอบครัวแล้วต้องไปฝึกแล้วใครจะดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้ฮะ
ทางกองทัพก็คงต้องมีมาตรการต่างในการที่จะดูแลชีวิตของผู้ที่เข้าไปเกณฑ์ทหารต่อไป
กองทัพก็บอกแล้วนะนี่ก็เป็นเคสตัวอย่าง ที่เหลือก็ต้องดูต่อว่าพี่น้องทหารของเราที่เข้ามาเกณฑ์ทหารเนี่ยจะมีชีวิตยังไงนะครับ ค่ะ
ทหารก็บอกว่าดูแลทุกคนแหละยังไงก็อยู่ในดุลยพินิษฐ์พิจารณากันไป
เพราะว่าทำหน้าที่ปกป้องดูแลชาติเราก็ต้องดูแลคนของครอบครัวกองทัพด้วยเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเรื่องของหลังก็เป็นเรื่องของจังหวะชีวิตนะ
คนจะดังอยู่ดีก็ดังบางทีไม่ต้องพยายามก็ดังอยู่แล้วใช่
ก็ชื่นชมนะคะในโชคชะตาในชีวิตของคนคนคนนี้ถือว่าเป็น คนที่มีความกตัญญูนะ คะ ครับใช่ฮะ